ถ้าพูดถึงในแพทย์ทศพรเสรีรักษ์นะครับเพิ่งได้รับการประกันตัววันนี้นะฮะ

เมื่อวานไปมอบตัวเรื่องการไปชุมนุมแล้วก็มีหมายจับเอาไว้นะครับ
นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์นะครับ ไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสอนอปทุมวันเมื่อวานนี้นะครับ
เพราะว่าถูกออกหมายจับในความผิดฐานฝ่าฝืนข้อกำหนดห้ามมิให้มีการชุมนุมหรือมั่วสุมกัน
หรือกระทำการอันเป็นการยุโยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย
ถูกออกหมายจับวันเดียวกันวันนี้ก็เมื่อวานไปมอบไปมอบตัวนะครับ
ซึ่งวันนี้นายแพทย์ทศพรได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
ได้รับการประกันตัวพร้อมยืนยันว่า

จากการใช้ความรุนแรงของเจ้าหน้าที่

บอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีว่า
สารแขวงปฐุมวันอนุญาตให้ประกันตัว

ไม่ต้องวางเงินแต่สารให้ทำสัญญาไว้มูลค่าสองหมื่นบาท
และจะถูกเรียกให้มารายงานตัวอีกครั้ง
ในวันที่สิบแปดพฤศจิกายน
นายแพทย์ทศพรบอกว่าหลังจากที่มามอบตัวที่สอนอปทุมวันเมื่อวานนี้
ตำรวจได้คุมตัวไปสอบสวนที่ตชดภาคหนึ่ง
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ได้เจอได้ร่วมพูดคุยกับน้องที่เป็นแกนนำผู้ชุมนุมอีกเจ็ดคน
ที่ถูกคุมตัวอยู่ที่ตรชดภาคหนึ่งพร้อมกัน
ส่วนเช้าวันนี้ถูกส่งตัวมาที่สารแขวงปฐุมวัน
ในข้อหาร่วมกันชุมนุมอันผิดต่อพรกรฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
รวบตัวที่หน้าสอนอปทุมวันซึ่งไม่เป็นความจริง
ก็ได้ให้การต่อสารไปเรียบร้อยก่อนจะได้รับการประกันตัวออกมา
พร้อมกับยืนยันนะครับว่าไม่ได้เป็นแกนนำม็อบนะฮะ
แม้ว่าจะเป็นอดีตสมาชิกพรรคการเมืองนะครับทั้งไทยรักไทยหรือว่าไทยรักษาชาติ
แต่ว่าการชุมนุมในครั้งนี้มาร่วมชุมนุม
เพื่ออยากมาดูแลเรื่องความปลอดภัยในการรักษาพยาบาล
ให้กับน้องที่เขาออกมาชุมนุมก็เท่านั้นเอง
ทุกคนจะเห็นอยู่แล้วผมไปนี่ผมไปคนเดียว
แล้วก็ไปเพื่อการดูแลรักษาพยาบาลเป็นหลัก
ไม่เปลี่ยนก็ยังจะไปต่อก็จะไปในหน้าที่ของแพทย์
เพื่อจะไปดูแลเรื่องความเจ็บป่วยอันที่หนึ่งความเจ็บป่วยอุบัติเหตุ
แล้วสองก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้น
เพราะผมเคยผ่านเหตุการณ์หลายครั้ง
ไม่อยากเห็นการกระทบกระทั่ง ไม่อยากเห็นการสูญเสียอย่างเด็ดขาด
ลองคิดดูถ้าใครมีใครเจ็บหนักมีใครตาย
หรือเริ่มมีการเผามีการทำลายอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ย
ถึงตอนนั้นมันจะคุมไม่อยู่แล้วมันจะลุกลาม
นายแพทย์ทศพรก็ยืนยันนะครับว่าในฐานะประชาชนคนหนึ่ง
จะยังเข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มราศดรหกสามต่อไปนะครับ
เพื่อช่วยเหลือคนที่อาจได้รับบาดเจ็บจากการชุมนุม
จากการเข้ากระชับพื้นที่ของเจ้าหน้าที่
พร้อมทั้งขอสนับสนุนเรื่องการไม่ให้ใช้ความรุนแรง
ในการชุมนุมกับประชาชนนะครับ
และอยากฝากไปถึงตำรวจให้ส่งเจ้าหน้าที่
มาตามประกบในช่วงที่นายแพทย์ทศพรอยู่ในที่ชุมนุมด้วย
จะได้รู้ว่าระหว่างที่มาอยู่ในที่ชุมนุมเนี่ยทำตัวอย่างไร
ไม่ใช่การส่งสายสืบมาคอยสอดแนม
แล้วก็ออกหมายจับอย่างไม่เป็นความจริงอย่างที่เกิดขึ้นในครั้งนี้